ท่านผู้ชมครับวันนี้ในวันอยู่บำรุงสสกทมพรรคเพื่อไทย
ได้โพสต์ภาพของผู้ชายคนหนึ่งนะครับบอกว่าเป็นผู้ชายที่พยายามปีนเข้ามาในบ้านพัก
เมื่อช่วงตีห้าวันนี้บ้านพักแถวบางบอนของในวันนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้แจ้งตำรวจนะครับ
รปภก็แจ้งตำรวจสอนอสแหมดำนะครับผู้ชายคนนี้นะครับตอนตีห้าพยายามปีนเข้าบ้านพักของในวันอยู่บำรุง ตำรวจมา
ถึงตอนหกโมงเช้านะครับก็เจอตัวนะเจอตัวแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้เรียบร้อย
แต่ได้ปล่อยตัวไปนะครับในวันก็เลยบอกไม่ค่อยสบายใจ
ว่าตกลงจะยังไงนะครับจะปลอดภัยไหมหรือยังไงดี
จะเอาให้เคลียร์ก่อนว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเข้ามาบ้านเนี่ยประสงค์แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
นี่ฮะ คือล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าสามารถตามเจอตัวผู้ชายคนนี้แล้วนะครับ
ในวันอยู่บำรุงสสกทมพักเพื่อไทยนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะภาพที่ตามเจอตัวกัน
ผู้ชายคนนี้เนี่ยบอกว่ามาปีนเข้าบ้านของในวันยังไง
แต่มาถึงเนี่ยเขาเจอในวันเขาก้มกราบก่อนเลย ก้มกราบก่อนเลยนะครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะตอนที่มีการสอบถามกันว่ามาปีนเข้าบ้านผมทำไม

ปีนบ้านเพื่อจะมาหาพี่วันคุณวันก็เลยบอกโอ้ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวฝากตำรวจให้พาไปตรวจอาการ
ถ่ายรูปเอาไว้แล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านไป
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์เขาคืออะไร

คุณวันก็โพสต์เอาไว้นะครับในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับ